มันเข้าโค้งสุดท้าย
อีกไม่กี่นาทีเราก็จะรู้แล้วแหละนะว่า
ใครที่จะเป็นเศรษฐีคนต่อไป
นะสิพาคุณผู้ชมไปส่องตัวเลขกันต่อเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้รวบตึงมาให้แบบจุกกันเลย
นี่เขาไปงานบวงสวงริมแม่น้ำโขงจ้ะ
แหมช่วงนี้ทั้งคู่เดินสายทำบุญกันถี่ยิบเลยนะ
ว่าแล้วพี่ฮายก็ขอจุดทูปถวาย
เดี๋ยวดูเลขทูบนะคือส่องยังไงส่องยังไง
เลขทูปก็ไม่มาสักที
เอางี้ดีกว่าพาไปดูพี่อำพรแหวนเพชร

ไปที่วัดพระธาตุหนองบัวจังหวัดอุบล
คุณผู้ชมพี่อำพรเนี่ยจุดทูบนะได้เลข

เสี่ยงเซียมซีมาให้ด้วยได้เลขหนึ่งเก้า
อันนี้แค่สองคนแรกนะจ๊ะ

ตามพี่ตายอรไทยไปเลย
เมื่อวานนี้พี่ตายเนี่ยเขาไปร่วมเป็นประธานพิธีเททองหล่อองค์ทาเวสวรรณ
ความสูง สองจุดห้า เมตร
ที่วัดวังยายฉิมจังหวัดนครนายกนะคะ
ซึ่งนอกจากจะร้องเพลงขับกล่อมพ่อแม่พี่น้อง

พี่ตายยังโชว์เลขปลายประทัดเอาไว้ด้วย
นั่นก็คือเลขคือสี่เจ็ดและ

ด้านล่างด้านล่างตัวเล็กนะจ๊ะ
ไปต่อค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิม

นี่แทบจะเป็นเจ้าแม่คนหนึ่งแล้ว

สีมงคลวันนี้แดงมงคลบอกเลยคุณผู้ชม

ไม่รู้ว่าแต่งตัวออกจากบ้านไปไหนนะคะ
ชุดแดงกระเป๋าแดงรองเท้าแดงเอาเลิกเอาชัย
แถมยังยืนโพสต์ท่าเก๋หน้ารถแบบนี้
ไปเลยค่ะป้ายทะเบียนรถ

ไม่ใช่แค่พวกเราที่สนใจ
ชาวเน็ตเขาก็ส่องเหมือนกันคุณผู้ชม
พูดถึงเรื่องรถไปกันต่อค่ะ
สาวจ๊ะนมพนีดิฉันชอบแคปชั่นเขามากเลย

แต่ฉันก็เต็มร้อยเสมอนะจ๊ะพี่จ๋า

กันเลยงวดนี้ดิฉันก็เต็มที่มาก
โพสต์ท่ากับรถหรูคันใหม่ที่
เพิ่งจะถอยให้คุณพ่อมาหมาดๆเลขทะเบียนรถอย่างที่เห็นเลยค่ะ ฮอนกฮูกเจ็ดแปดสามหก อะ อืมโอ้ โหยังไม่จบคุณผู้ชมมา

ไม่ยอมน้อยหน้าค่ะใกล้วันเกิดค่ะ

ถอยรถกระบะมาเป็นของขวัญแน่นอน

สีขาวแบบนี้ทะเบียนรถได้แก่

เจ็ดศูนย์เจ็ดสองตาม่ำบอกว่าว้าวนะคะ
ต่อกันที่คุณอีฟพุทธธิดาค่ะลูกสาวอาต้อยค่ะค่ะ
ที่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นต้นกล้วยที่ใช้ในงานแต่งเมื่อหลายปีก่อนนู่น ปรากฏเรือนขวัญ มันงอกออกมาเป็นแบบนี้ค่ะยังไงพี่
คือไทยเคยถูกเลขมาแล้วนะ
แล้วต้อยเองก็เคยทานกล้วยจากต้นนี้ด้วยนะคะ
ก็คือว่ารอบนี้ค่ะต้นกล้วยออกเครือมา

คือมันเยอะหลายชั้นมากคุณผู้ชม ลูกดก

มันแทงออกมาจากต้นกล้วยแบบนี้เลยค่ะ
คือโดนตัดไปแล้วยังแทงออกมาได้ค่ะ
เอาล่ะทีนี้แฟนคลับก็มาแห่ถามกันใหญ่เลยค่ะ

ถามหมายถึงบ้านเลขที่

ยกมือท่วมหัวรวยรวยรวย
สาธุ
แหมพร้อมใจกันสาธุนะคุณผู้ชมค่ะ